ไปดูสถานที่ที่เขาจัดงานสงกรานกันไปแล้ว
เมื่อคืนนี้ที่สงขลา
นักท่องเที่ยวทั้งจากมาเลเซียทั้งจากสิงคโปร์
โอ้โหเดินทางมาที่สงขลากันเยอะเลย
คุณแต่เอาจริง ๆ งานเขาจะเริ่มคืนนี้วันนี้นะ คือ
เริ่มสิบสอง สิบสาม แต่เมื่อคืนนี้คือเปิดก่อนเลย

งานจะเริ่มพรุ่งนี้ขอเปิดก่อนนิดนึง

นี่ฮะงานที่สงขลาตรงถนนเสน่หานุสร
เขาปิดถนนเส้นนี้เพื่อให้นักท่องเที่ยว
ได้ฉีดน้ำกันอย่างเต็มที่เลย
เพื่อความสนุกสนานแล้วก็ชุ่มฉ่ำนะครับ
นักท่องเที่ยวเริ่มออกมาเล่นน้ำกันฮะ

ก็มีการคาดการณ์ว่านักท่องเที่ยวจะกลับมาคึกคักมากที่สุด
ในรอบสามปีน่าจะมีคนมาร่วมงานเป็นแสน
เพราะอะไรคุณก่อนหน้านั้นเราเจอโควิดนะ
สงขลาเขาก็เงียบไปเหมือนกันนะฮะแต่เมื่อคืนนี้คึกคักเลย

ไปดูที่อีสานกันบ้างที่ชัยภูมิเดี๋ยวจะพาไปมุดอุโมงน้ำ

อุทยานแห่งชาติน้ำตกตาดโตนที่ตำบลนาฝ่ายนะครับที่ชัยภูมิ
ที่นี่เขามีประเพณีที่สวยงามคุณนี่

นางสงกรานปีหกหกแล้วมีขบวนฟ้อนรำของชาวบ้านสิบตำบลนะฮะ
แต่งกายด้วยชุดไทยหรือว่าเสื้อลายดอกสีสันแบบนี้เป็นพันคนเลยนะครับ
้อนรำนำแห่ขบวนพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ของแต่ละตำบล
เข้าสู่บริเวณการจัดงานให้ประชาชนได้ส่งน้ำพระกัน

อกจากนี้ยังมีเวทีคนกล้าคนเก่งเป็นเวทีมวยชั่วคราว
ให้คู่กรณีมาประลองฝีไม้ลายมือกันนะครับ
ใครอยากจะมาประลองกันมาประลองตรงนี้เขาบอกว่า
นี่ใครทะเลาะวิวาดกันในในงาน จับมาที่เวทีนี้เลย

ก็ดูจะทำตัวไม่ดีในงานนะสิถึงได้มาขึ้นเวที
หวังว่าเวทีนี้จะร้างนะตลอดเทศกาล
แปลว่าไม่มีใครมีเรื่องทะเลาะวิวาสในงาน
ใช่ครับทีนี้ครับคุณผู้ชมฮะ
ที่นี่เขาไปเล่นน้ำตกกันแต่ก่อนจะไปถึงน้ำตกน้ำ
อุโมงน้ำตามเส้นทางสู่น้ำตกตาดโตนกันก่อน
เพื่อคลายร้อนกันก่อนนี่อุโมงน้ำครับ
หลังจากนั้นท่านถึงจะไปเล่นน้ำตกแบบไม่มีน้ำเมาด้วยนะ
เพราะเขาห้ามจำหน่ายและนำเข้าเครื่องดื่มแอลกอฮอล์

สวยอะ ใช่ สวยมากคุณ เนี่ยก็ชุ่มชื่นกันไปตามๆกันนะฮะ
อันนี้บรรยากาศการท่องเที่ยวและเล่นสงกรานให้คุณผู้ชมได้ดูกัน
หลายพื้นที่จริงก็มีรายงานมาว่าเริ่มเล่นกันแล้ว

เหนือส่วนใหญ่ สิบเอ็ด สิบสอง เริ่มแล้ว

วันไหลนี่ก็จะไปทางภาคแถบภาคตะวันออกใช่ ไหมคะ ใช่

เดี๋ยวเอาปืนฉีดน้ำมาเดี๋ยวก่อนคุณสืบสกุลจะต้องเปียก

บรรยากาศแบบนี้แหละค่ะเรื่องของการเฉลิมฉลอง
แล้วเวลามองไปเนี่ยเห็นไหมเสื้อลายดอก
คุณเมื่อเช้าไปสำรวจตลาดมาปีนี้
เสื้อลายดอกขายดีนะคะ ช่วงสงกรานต์แบบนี้ครับ
เราไปที่ตลาดเกษตรอุทัยธานีค่ะ

เอาไปฝากลูกฝากหลานเหมาเลยเหมาเลย

อุทัยไม่ได้จัดงานสงกรานมาสามปีแล้ว

แล้วปีนี้กลับมาจัดเขาก็อยากสดใส
อยากแบบคึกคักรับสงการกัน
แล้วมันก็ไม่แพงอะราคามันตัวละร้อยแบบนี้ค่ะ ครับ
ซึ่งเทศกาลสงกรานที่อุทัยเนี่ยนะ

เพื่อเพิ่มความเป็นสิริมงคลตามประเพณี
และอย่างหนึ่งคือเริ่มต้นปีใหม่ไทยด้วยนะคะ

ครอบครัวจะได้อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตา
ดังนั้นชาวอุทัยน่าจะคึกคักเลยแหละ
ปีนี้คนน่าจะกลับมาที่อุทัยเยอะ
แล้วก็มีงานสืบสานประเพณีที่จัดขึ้นตามวัดต่างๆด้วยนะคะ ครับ